มากเลยมาดูเรื่องของไก่ชนกันบ้างคุณผู้ชมเพราะว่าไก่ชนเนี่ยแต่ละตัวราคาสูงปรี๊ดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเอาไปขายก็ได้กำไรดีนะแต่ถ้าเลี้ยงเอาไว้มันก็ค่อนข้างจะล่อตาล่อใจไม่ได้ล่อตาล่อใจแค่เหล่าสัตว์ร้ายทั้งนั้นที่จะเข้ามากินแต่
ขโมยอะค่ะก็จ้องจะเข้ามาขโมยอย่างที่เชียงใหม่เจ้าของไก่ชนภาวะเลยถูกขโมยขโมยไก่ชนรวมไปประมาณหกตัว
โอ้โห นี่คุณดู ไก่ฉันหายเหลือไว้แต่ไฟแช็ก

คือไก่หายจริงนะ

ต้นยางหลวงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่

เข้ามาขโมยไก่ชนในช่วงกลางดึกค่ะ
แต่หลังขโมยมาขโมยติดต่อกันเนี่ย

ชาวบ้านที่เสียหายเขาก็ขอให้ตำรวจช่วยมาตามจับกลุ่มคนร้ายให้หน่อย
เออผู้เสียหายรายแรกมีหลายรายนะจ๊ะครับ
รายแรกคือคุณประพันธ์อินทจักรเล่าว่าถูกคนร้ายเนี่ย
เข้ามาเลยมาขโมยไก่ชนที่เลี้ยงไว้หลังบ้าน
ตอนกลางคืนโดยไก่ชนที่ถูกขโมยไปเนี่ย
สามตัวค่ะและเลือกด้วยนะไม่ใช่หยิบตัวไหนก็ได้
อุ้มตัวไหนก็ได้ไปนะเลือกเอาเฉพาะไก่ชนตัวเก่งไปด้วย
รู้ได้ยังไง นั่นไงแถมยังถูกโจรมาขโมยไปแล้วทั้งหมด
สองครั้งไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ
ส่วนอีกรายหนึ่งเป็นบ้านของคุณชาญชัยจันวานิชจันวานิชกุล
ห่างจากบ้านของคุณประพันธ์ไม่มากอยู่ในระแวกเดียวกันเนี่ยนะ
โดนขโมยไปสองครั้งเหมือนกันสามตัว สองครั้งสามตัว
ใช่ค่ะขโมยในเล้าไก่ที่อยู่หน้าบ้านไปเลยขโมยไปเลยค่ะคุณ
ซึ่งคนร้ายเนี่ยปีนรั้วเข้ามาแล้วอุ้มไก่ชนเอาไป
เอาหลักฐานมาดูจากกล้องวงจรปิดก็เลยไปแจ้งตำรวจแต่อืม
ยังไม่มีความคืบหน้า ใช่ โอ้โหน่าเห็นใจ
จากนั้นทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเนาะไปที่สถานีตำรวจ
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งทางตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีก็บอกว่า
พอจะรู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงติดตามตัวนะ
แล้วรวบรวมหลักฐานของคนร้ายเพื่อจะดำเนินการในเรื่องนี้อืม
ไก่ชนแต่ละตัวที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงมาอย่างดีเลยนะคุณ
แล้วมันไม่ใช่แค่มูลค่าราคานะมันเป็นคุณค่าทางจิตใจของชาวบ้าน
เหมือนเราเลี้ยงสัตว์คุณต้องมีความรักความผูกพัน
คุณนึกออกไหมเหมือนคุณชนะคุณเลี้ยงแมวถ้ามีคนขโมยแมวคุณไปคุณเสียใจไหม
ผมก็เสียใจแมวผมผมเลี้ยงมา เออเดี๋ยวเขาเอาเงินมาคืนให้
ให้เจอโดยเร็วนะเพราะว่าเดี๋ยวคดีนี้มีความคืบหน้ายังไง
เพราะว่าก็สองบ้านสองหลังแล้วไม่ใช่ครั้งเดียว
เห็นใจจริงนะครับขโมยขโจรเนาะ